ไปกันต่อเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะ

ก็สโลไลท์ดูไลฟ์สไตล์คนบันเทิงช่วง

เป็นไอดงไอเดียในการไปท่องไปเที่ยวกันต่อนะ

ความวุ่นวายที่เจอที่เจออยู่ในเมืองกรุง
ไปเที่ยวธรรมชาติดีกว่า

นำเสนอเพื่อสนองให้คุณผู้ชมดูกันเลยนะคะ

ไปกันขึ้นเหนือพี่แจ๊คดูบรรยากาศสิ

การเย็นสบายรับปีใหม่กันไปต้องบอกเลยว่าติดช้าจริง
นอกจากที่เขาไปกับคนพิเศษกันแล้วคุณผู้ชมค่ะ
สถานที่ที่เธอไปเนี่ยบรรยากาศดีมาก
ฟิลแบบท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์
ไม่ใช่ว่าเออเป็นเมพิชชนาธิแล้วจะท่องเที่ยวแต่ติดหรูอย่างเดียวนะคะ
เข้าป่าเข้าดงชีก็ทำได้เหมือนกัน
หายใจกันแบบเต็มปอดกันมาเลยนะฮะ
เห็นความโรแมนติกของกันและกันได้ดูแลกันระหว่างทริปเดินทางเนาะน่ารักมาก
แล้วคือสาวแซ่บแบบเมพิชชนาธิ์นี่แหละค่ะ
ก็เต็มที่ลุยทุกกิจกรรม
แล้วเจ้าตัวบอกเลยว่าอินมาก

ว้ายพลอยเก่งมาก เออ โอ้ชมพูปั่นเลย
แจ๊คคนไม่เคยมีความรักก็จะเห็นเป็นสีเทาดำ
แต่คนมีความรักเขาจะเห็นเช้าเป็นสีชมพู

อะไรตะมุตะมิขนาดนั้นไปดูค่ะ
อะไรอะชมพูตรงไหนอะ

ลงแล้ว แม่บีแม่บีค่อย ค่อยๆค่ะ เก่งมาก
ค่ะลูก บ๊ายบายลูกออส น่ารักมาก อ่า สาวเมย์เขาไปเที่ยวทั้งทีขี่ช้างก็จริง

เป็นภาพชุดอาบน้ำ

ซี่สมราคาเซ็กซี่สตาร์ระดับประเทศนะจ๊ะ

อะไรอย่างเงี้ย เขามีแฮชแท็กไหมก็ว่าจะไม่รักนะ

และเป็นสีชมพูนะคะสีชมพูยังคาตาดิฉันค่ะ
มาที่นี่ดีกว่านะคะอีกหนึ่งคู่รักค่ะ
คุณมิ้นท์ชะลิดาแล้วก็ภูผาอยากจะบอกว่าคู่นี้เนี่ยปกติเขาไปไหน

เรียกว่าหวานหูสุดไปเลยล่ะค่ะ
ฝ่ายชายค่ะเขาดันทำหวานค่ะโพสต์ภาพคู่กับสาวมิ้นนี่
รูปนี้นั่งมองพระอาทิตย์ตกดินด้วยกันนะคะ

กับแคปชั่นที่บอกว่าอีกหนึ่งปีผ่านไป
แต่คนนั่งข้างก็ยังเป็นคนเดิม

แปด ปีคบตั้งแต่เด็กคุณผู้ชม
แล้วความรักของคู่นี้มาจากอะไรรู้ไหมคะ
จริงนะเป็นดาราแต่ไม่ได้แบบว่าแบบกุ๊กกิ๊กอะไรกันเลย

สุดท้ายเขาได้เป็นแฟนกันแล้วก็รักกันแบบนี้ค่ะ

เฟซบุ๊คแจ๊กริต้าพีอดิเรกนะคะ